ส่วนฟุตซอลนะคะตอนนี้ก็เตรียมที่จะใช้ผู้เล่นหน้าใหม่
สำหรับการแข่งขันในช่วงปลายปีนี้ทั้งสองรายการ
เพื่อที่จะได้เกิดการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน
แล้วก็มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาติดทีมชาติกันด้วยนะคะ
ซึ่งนักฟุตบอลทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนนะคะก็เข้ารายงานตัว
เพื่อที่จะเล่นสองรายการใหญ่

แล้วก็มีชิงแชมป์อาเซียนแข่งช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ

โคเซมาเรียปาซอสเมนเดสหรือว่าปูปิสนะคะ
ต้องการให้โอกาสนักเตะสายเลือดใหม่ลงเล่นทั้งสองรายการ
เพื่อประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาตินะคะ
ซึ่งการรายงานตัวฝึกซ้อมก็มีนักเตะหน้าใหม่

แล้วก็ผู้เล่นอายุน้อยที่เคยเรียกติดมาก่อนหน้านี้
ก็มีตั้งแต่มุธมัติอุสมานมุซานะคะ

ส่วนผู้เล่นที่ถูกเรียกติดชุดใหญ่ครั้งแรกนะคะก็มีไกรมาสศิลพันธ์มีเจสินกิมเซ้งนะคะลงกรจันพรแล้วก็ภู
อย่างวรุษอย่างนาวินหรือว่าอย่างมุธมัติเนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าปราศจากนะครับ
เงาของรุ่นพี่เนี่ยหรือว่าผู้เล่นหน้าเก่าเก่าเนี่ย
ที่ที่คอยประคองในทีมเนี่ยเขาก็อยากจะเห็นปฏิกิริยานะครับ
ว่าเขาจะมีความเป็นผู้นำมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ในการที่จะเล่นโดยปราศจากรุ่นพี่คอยประคองนะครับเขาก็อยากจะเห็นผลงานตรงนี้นะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าก็เราก็จะมีไทยแลนด์ไฟฟ์นะครับ
เป็นด่านพิสูจน์เพราะว่าเราจะเล่นกับอุสเบคิสถานซึ่งนะครับ
เป็น รองแชมป์ครั้งที่แล้วนะครับใน เอ เอฟ ซี แล้วก็เป็นที่สามนะครับ

ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมศรีปฐุมหน่อยนะครับในฟุตซอล
ลีกหนีตกชั้นนี่ก็แน่นอนครับมีการปรับเปลี่ยนทีมตั้งแต่ในช่วงปลายของเลกแรกแล้วนะครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยได้ทางคุณกฤษณะพุกยาพรมา
เป็นประธานสโมสรคนใหม่แล้วก็เสริมทีมได้ทางโค้ชเหมียวธนงศักดิ์
คุมทีมก่อนหน้านี้แล้วในช่วงปลายของเล็กแรก แล้วก็ได้นักเตะมา ห้า คนนะครับ
นักเตะไทยสามบราซิลสองคนนักเตะไทยเนี่ยได้ทางปียพันธ์รัตนะนะครับ
อดีตนักเตะทีมชาติไทยมาช่วยทีมในการลุ้นหนีตกชั้นส่วนตัวต่างชาติเนี่ย
เห็นกันอยู่ก็จะมีทางเตียโกโมร่าของการท่าเรือเก่านะครับเข้ามา
ปิดท้ายกันหน่อยครับกับข่าวเศร้าของครอบครัวเบนจาสิริวัลนะครับ
โดยคุณอดีศักดิเบนจัดสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
ต้องสูญเสียคุณแม่คือคุณสุรีพรเบนจาสิริวัล
ซึ่งเป็นมันดาเมื่อค่ำวานนี้นะครับ
ที่ผ่านมาก็มีคนในวงการกีฬาไปร่วมแสดงความเสียใจ
ทั้งคุณสนทยาคุณปลื้มนะครับ
ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี

ปนายกฝ่ายสื่อสารองค์กรของสมาคมกีฬาฟุตบอล
แล้วก็มีคุณธิรชัยวุฒิธรรมประธานมูลนิธิเพื่อนักกีฬาไทย
ก็ไปร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนะครับที่วัดธาตุทอง
ซึ่ง พิธีจะมีขึ้นที่สาราสิบแปดวัดธาตุทองเวลา สิบเก้านาฬิกาก็ไปกันได้
จนถึงวันที่สี่สิงหาคมนี้นะครับ